เอาล่ะยังอยู่ที่เรื่องราวของสัตว์คุณผู้ชมครับ
ไปดูเรื่องราวของช้างกันบ้าง
ไปดูอีกหนึ่งพิธีกรรมสำหรับสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเรานะครับ
จะพาไปที่นี่เลยครับจังหวัดตรัง
เขามีการจัดพิธีทำขวัญช้างและก็ปัดรังขวานด้วยครับ
เอาละช้างยี่สิบสองเชือกนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้กำลังลุมล้อมกันเลยมากันเพียบครับ
ขวานช้างพาเข้ามาร่วมพิธีทำขวัญช้าง
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับที่บ้านพักของนายเหม
เหมรัฐวัยแปดสิบเจ็ดปี
ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
พิธีนี้นะครับนายเห็มและลูกหลานครับ
ได้ทำติดต่อกันมาเป็นปีที่สิบหกแล้วนะ
และยังสืบทอดเอาไว้แห่งเดียวในจังหวัดตรังอีกด้วย
การทำพิธีนะครับจะเริ่มด้วยการอาบน้ำให้กับช้าง

ก่อนที่จะพาช้างมายืนล้อมรอบตัวบ้าน

อยากมีแบบบุฟเฟ่ทุเรียนบ้างจังเลยนะ

ว่าช้างคงจะแบบอิ่มเปรย์

คนเลี้ยงช้างนี่แหละจะกิน
เอาจัดให้ช้างกินก่อนคนไว้ที่หลัง

โอ้โหกล้วยก็มีอ้อยก็มี
แล้วก็มีผู้ควบคุมช้างก็คือควานช้างเนี่ย

หลังจากนั้นครับหมอทำขวัญช้าง
จะนำน้ำมนต์พรมลงบนตัวช้าง

เพราะเชื่อว่าเมื่อนำช้างไปทำงานในป่านะครับ
มีวิญญาณผีสางนางไม้ติดตามมาด้วย

เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับช้างทุกเชือกครับ

ก้าวมาปวดจางเชิญเทพเชิญเทพเทวดามาปกป้องป้องกันรักษาตัว
จ้างมากัด ให้จ้างให้เจ็บค่ายได้ป่วย ซึ่งให้จ้างจะเฉียงกับเจ้าเฉียงกับว่านเฉียงกับ คนต่อไป

ชาวบ้านหลายคนยังพาลูกหลานไปลอดท้องช้าง

เพื่ออะไรเป็นสิริมงคล

มงคลสำหรับช้างที่ถูกพามาร่วมพิธีทำขวัญปัดรังควานนั้น
มาจากหลายจังหวัดนะเช่นกระบีภูเก็ตสตูนและสงขลา
แต่ในพื้นที่จังหวัดตรังนั้นก็มีช้างอยู่กว่าหนึ่งร้อยเชือกครับ

ถ้าพี่ใบตองเหมือนหม่ำพี่ชนะจะไม่เหมือนเท่งเหรอ

เราเป็นแก๊งสามช่าเหรอไม่ใช่นะ
คุณผู้ชมเคยบอกว่าพวกเราเป็นอะไรนะ

อย่างน้อยทำให้คุณผู้ชมมีความสุขได้ในทุกเช้าแบบนี้